ไปดูการประชุมคอรมอสัญจรกันหน่อยครับ
ท่านนายกนำคอรมอลไปประชุมนอกสถานที่อย่างเป็นทางการนะครับ
เดี๋ยวนี้เลือกลงไปในพื้นที่ภาคใต้อย่างชุมพร
จังหวัดในกลุ่มภาคใต้ขอรับจัดสรรงบประมาณกว่า สองแสนล้านบาท
การประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่อย่างเป็นทางการในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน
ที่จังหวัดชุมพรแห่งนี้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ย้ำกับที่ประชุมค่ะว่าการมาประชุมครั้งนี้ไม่ใช่มาเพื่อแจกเงิน
แต่มาสร้างความเชื่อมโยงให้เกิดขึ้นภายในกลุ่มจังหวัดค่ะ
ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เยี่ยมชมความก้าวหน้าและความสำเร็จ
กับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ที่นำงานวิจัยและนวัตกรรมมาจัดแสดง
เช่นนวัตกรรมดำน้ำลึกและความปลอดภัยทางทะเลรวมไปถึงโดรนสำหรับการเกษตร
นอกจากนี้นะคะนายกรัฐมนตรียังได้เยี่ยมชมฟาร์มเลี้ยงแพะ การพัฒนาแพะเนื้อและแพะนม
เพื่อเพิ่มศักยภาพการผลิต รวมไปถึงทดลองนั่งรถฟอร์มูล่าที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ด้านการประหยัดน้ำมัน และได้รางวัลรองชนะเลิศ ด้านอัตราการเร่งของรถในระยะทางที่กำหนด
จากนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม
กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน สิบ จังหวัด
ที่เสนอของงบประมาณกว่า สองแสนสองหมื่น ล้านบาท
เพื่อผลักดันโครงการพัฒนาพื้นที่
โดยเฉพาะการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน
โครงการลงทุนระบบถนนระบบรางและท่าเรือน้ำลึก
ทั้งฝั่งชุมพรและระนองให้สมบูรณ์
รวมไปถึงเร่งรัดพัฒนาเส้นทางเลียบชายฝั่งทะเล
ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
เพื่อเชื่อมโยงโครงข่ายไทยแลนด์ริเวร่าอย่างสมบูรณ์
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ย้ำนะคะว่าการประชุมครม.นอกสถานที่

แต่มาทำให้เกิดประโยชน์และเกิดความเชื่อมโยงในกลุ่มจังหวัดค่ะ
ด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ปฏิเสธที่จะตอบคำถามกรณีการลงพื้นที่ประชุมครม.ในภาคใต้

ส่วนประเด็นปลดล็อกให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.
ดำเนินการแบ่งเขตเลือกตั้งได้นั้น

ขณะที่พลเอกวัลลภ รักษณอเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมชระบุว่า
สถานการณ์ทางการเมืองในช่วงใกล้จะคลายล็อก
ยังไม่มีอะไรที่ต้องจับตาเป็นพิเศษค่ะ
ราะทุกฝ่ายก็อยากให้มีการเลือกตั้งค่ะ
หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นประมาณ สิบสี่ นาฬิกานะคะ นายกรัฐมนตรีก็จะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน
รวมไปถึงจะเข้าร่วมกิจกรรมในการปล่อยลูกปูม้า สิบ ล้านตัวลงสู่ทะเลค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
วิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์จังหวัดชุมพรค่ะ ครับขอบคุณคุณรพีพันธ์ครับ